คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ตำรวจสพสัตหีบเขาได้รับแจ้งว่า
มีรถจักรยานยนต์ฮาเล่เดวิสัน พุ่งชนรถกระบะ ครับ
ขณะที่กระบะเขากำลังกลับรถแบบนี้
ฮาเล่พุ่งมาชนอย่างนี้เลย
กระบะเขากลับรถแบบถูกต้องคือเขารอสัญญาณไฟอยู่
พอสัญญาณไฟกลับได้เนี่ยเขาก็กลับเลย
แล้วก็ฮาเล่ขี่มาเร็วด้วย
พุ่งชนคนขี่ฮาเล่เป็นทหารเรือนะคะ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิต
คือถ้าดูจากสัญญาณไฟจราจรตรงสี่แยก

จะเห็นว่าจากเขียวไปเหลือง

คือตรงเหลืองเนี่ยมันควรจะหยุดแล้วไง ใช่
ใช่ไหม นี่ไงแดงแล้วแต่พุ่งมา
ก็นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะคะบันทึกภาพเอาไว้ได้
อย่างที่เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
นี่คือบริเวณจุดกลับรถหน้าหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน
และรักษาฝั่งถนนสุขุมวิทย์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะรถจักรยานยนต์
ฮาเล่เดวิสันสีน้ำเงินสภาพคือพังยับเยินนะคะ
คุณผู้ชมล้อหน้าหลุดเลยนะ ชิ้นส่วนกระจัดกระจายเกลื่อนถนน
ส่วนรถกระบะคันนี้เป็น อีซูซูดีแม็กซ์สีบรอน
ด้านหน้ารถฝั่งซ้ายถูกชนจนได้รับความเสียหาย
โอ้โหดูสภาพนี่รถจักรยานยนต์ ล้อหลุดเลยอะค่ะ โอ้โห ครับ
จ่าเอกสมานจิตหานอายุ สี่สิบสอง ปี สังกัดเรือนจำฐานทัพเรือสัตหีบ
คนนี้เป็นคนขี่ฮาเล่เดวิสันนะคะตอนแรกเจ็บหนักกู้ภัย
นำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์
กรมแพทย์ทหารเรือแต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
พนักงานสอบสวนสพสัตหีบสอบปากคำ
พันธาเอกทักษิณฝังอุทาอายุสี่สิบเก้าปี
สังกัดกองเรือยุทธการคนขับรถกระบะ
ก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็กลับรถ
ตรงจุดกลับรถนะคะแต่ว่าจ่าเอกสมาน
ขี่ฮาเล่เดวิสันมาเร็วพุ่งมาชน
ทำให้บาดเจ็บและสุดท้ายเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องสอบปากคำพยาน

หลังจากนั้นก็จะต้องมีการดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ

ต้องแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียนะฮะ
แต่อย่างน้อยก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกท่าน